ได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่ากำลังจะไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนึง
เธอเนี่ยถูกอดีตนักแสดงตลกชื่อดังที่ผันตัวไปสู่แวดวงการเมือง
ไปเป็นโคศกพักการเมืองพักหนึ่งคุกคามทางเพศ
ส่งข้อความไปคุกคามทางเพศส่งภาพอวัยวะเพศไปให้
ส่งข้อความชวนคุยคุยไปคุยมาวกไปเรื่องอวัยวะเพศตลอดเลย เหรอ
นี่นะคะก็จะช่วยผู้หญิงคนนี้
วันนี้คุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายไปแจ้งความค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกว่านางเสาเอนะคะ
ผู้เสียหายท่านนี้เป็นผู้หญิงวัยสี่สิบค่ะ
ไปแจ้งความที่สอนอสุทธิศาล
ซึ่งก็บอกว่ามีโคศกพักการเมืองพักหนึ่ง
ส่งภาพทะเบียนราชที่มีใบหน้าของผู้เสียหาย
ธรรมนองที่ว่าบ้านอยู่ที่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวจะไปหา
โอ้โห คือปกติข้อมูลทะเบียนราชจะใช้ในทางราชการ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าโฆษกพักการเมืองคนนี้

คือที่ผ่านมาเคยแนะนำให้ผู้เสียหาย

ว่าทำไปด้วยอะไรมีเจตนาอะไร

ก็เลยมองว่าเอ๊ะน่าจะเอาทะเบียนราชมาขู่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหากับแฟนเก่าของผู้เสียหาย

ส่งภาพอวัยวะเพศของผู้หญิงคนหนึ่งไปให้

นางสาวเอผู้เสียหายบอกว่ารู้จักกับโคศกคนนี้มาหลายปีค่ะ
เพราะว่าเขาเคยมีปัญหากับอดีตสามีของเธอจริงเมื่อหลายปีก่อน

ส่วนทะเบียนราชที่คู่กรณีนำมาข่มขู่เชื่อว่า
น่าจะได้มาจากตำรวจหรือเปล่าเธอตั้งข้อสังเกตนะคะ
เพราะว่ามันมีข้อความบนใบหน้าว่า
ใช้ในราชการตำรวจเท่านั้น

ที่ผ่านมาเธอถูกคู่กรณีส่งข้อความ
คือเหมือนกับคุยไปคุยมาโยงเป็นเรื่องทางเพศตลอดเลย
สงสัยอยู่ในสวนคงจะโดนมดกัดจนจุดจุดบวมอะไรอย่างเงี้ย

ไปเรื่องแบบนั้นน่ะเธอบอกเธอกลัวนะคะ
เพราะว่าด้วยความที่คู่กรณีทำงานแวดวงการเมืองด้วยค่ะ
เหยียดหยามเรื่องเพศเราแบบรับไม่ได้เลยค่ะ
อืมส่งมากี่ครั้งคะแบบนี้ลักษณะ
ก็ส่งสามรูปแล้วแต่รูปเปรียบเปยเราแบบแบบ
แบบรับไม่ได้ค่ะต่ำมากบอกแค่นั้นแหละค่ะ

พูดถึงอวัยวะ ว่าเราโดนสามีเลิกเพราะอะไรอะไรแบบนี้นะคะ
ก่อนก่อนที่จะมีข้อความที่เป็นรูปที่ไม่เหมาะสมเนี่ยค่ะได้

มีการคุยกันแต่ว่าเราคุยในเหมือนว่า
คือเรารู้นิสัยเขาดีว่าถ้าเราทำเป็นอ่อนแอ
เขาเขารู้ในเมื่อเขารู้บ้านเราแล้วว่าเราอยู่ที่ไหน

ทีนี้ค่ะอดีตนักแสดงตลกชื่อดังที่เป็นโคศกพักการเมือง

คุณจักรบุ๋มเชิญยิ้มค่ะหรือนายนรเศษทรงกรดค่ะ

ตอนนั้นเขาเคยอัดคลิปบอกว่าเนี่ยเขามาทำงานพักการเมืองแล้วนะ
ใช่นี่ค่ะเราโทรไปคุยมาค่ะพี่อุ๋ย
คุณจักรบุ๋มบอกว่าก่อนหน้านี้
ตัวคู่กรณีชอบไปเม้นข้อความในเฟซบุ๊กและติ๊กต๊อกของเขา
ยืนยันว่าไม่เคยส่งภาพอวัยวะเพศไปให้
ถ้ามีหลักฐานก็เอามาโชว์สิ
เคยมีคดีหมินประมาทกับอีกฝ่ายนึงแต่สารยกฟ้อง
ที่ผ่านมาตัวคู่กรณีก็คือนางสาวเอนามสมมุติชอบยั่วยูเขา
เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวกับพักการเมืองนะ
ถ้ามีใครพาดพิงเดี๋ยวจะใช้ฝ่ายกฎหมายฟ้องกลับให้หมดเลย
อยากให้ฟังเรื่องตั้งแต่ต้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยใครไปว่าเขาเนี่ย
ว่าคุณจักรบุ๋มเนี่ยเดี๋ยวจะหงายเงิบนะเขาบอกแบบเนี้ย เมื่อการเมืองมีปัญ ในการเข้าไปคอมเมนต์อย่างสนุกปากในการดูถูกถากถางและล่าสุดผมเพิ่งเข้าไปดูแชทฮะ มีการยั่วยุเยาะเย้ยว่าผมเนี่ยเก็บหลักฐานมาตั้งนานทำไมทำอะไร
เขาไม่ได้สักที อืมครับ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับฝากบอกคุณกันด้วยนะครับ
ถ้าจะเป็นธุระกรุณาฟังเรื่องตั้งแต่ต้น
ฟังให้มันจบนะครับเดี๋ยวจะหงายเงิบเดี๋ยวจะเงิบ